ข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับเยาวชนจริงนะคะ
รักเพื่อนเป็นสิ่งที่ดีช่วยเหลือเพื่อนก็เป็นสิ่งที่ดี
แต่บางทีต้องดูสถานการณ์ดีด้วยนะคะ
เด็กแก๊งนี้อายุแค่สิบหกถึงสิบแปดปี
เพื่อนชื่อปอโทรมาบอกเฮ้ยมีเรื่องช่วยหน่อยดิ
ขนกันไปเลยหลายคนเลยนะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปตามจุดที่เพื่อนบอกมีเรื่อง
ไปถึงไม่เจอใครเลยแทนที่จะกลับกันขี่ตระเวนหาดูความเป็นห่วงเพื่อน
สุดท้ายแล้วตรงถนนโล่งสี่เลนตรงนี้ไปเจอผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วโดนสาดลูกซองใส่ไปสองนัดตายหนึ่งเจ็บสามนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดตีสี่ค่ะ
ตำรวจสภอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีรับแจ้งเหตุว่ามีคนยิงกันที่ถนนสายสิงห์บุรีชัยนาทตรงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบหก
ปรากฏว่าเด็กเด็กอะ นั่งจับกลุ่มกันอยู่หน้าห้องไอซียูค่ะ คนเจ็บจริงๆตอนแรกมีสี่แต่สุดท้ายตายไปหนึ่งนะคะ
ผู้ตายคือน้องอาวุธอายุสิบแปดปีโดนยิงเข้าหน้าเลยค่ะ
เสียชีวิตก่อนมาถึงโรงพยาบาลอีก
คนที่สองคือน้องภูมิพัฒน์อายุสิบหกปีโดนยิงเข้าขาขวา
น้องพินโยอายุสิบแปดปีถูกยิงเข้าขาขวาเหมือนกัน

คุณหมอก็ต้องเร่งช่วยเหลือทุกคนเป็นการด่วนนะคะ
เขาเล่าบอกว่าเพื่อนที่ชื่อปอเนี่ย
เป็นเพื่อนที่มีบ้านอยู่แถววัดกระดังงาอำเภอเมืองสิงห์บุรี
โทรมาบอกเฮ้ยมีเรื่องพาพวกมาช่วยหน่อย
ก็ตามสมัครพักพวกกันมาได้สักสิบคน
คนถูกยิงก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่ว่าตาย
ขี่รถออกไปตรงจุดที่ปอบอกแถววัดกระดังงา
ก็ไม่เจอก็ไม่กลับเป็นห่วงเพื่อน
ตระเวนตามหาแถวถนนสิงห์บุรีชัยนาธจนถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นมอเตอร์ไซค์สองคันมากันสองคนขี่สวนทางมา
แล้วเห็นคนซ้อนชักปืนออกมา

กระสุนมันก็เข้าเพื่อนสี่คน
เขาบอกวินาทีนั้นเนี่ยเลือดสาดเลยค่ะ
ก็ขี่มาเรื่อยครับว่ามาถึงผมไม่เจอใคร
และก็คือขี่แบบขี่มาแบบขี่ขี่มาเลยครับ เออขี่วนมาเรื่อยเลย
หาหาเพื่อนเลย ครับหาเพื่อนว่าอยู่ไหนก็ตรงมาเรื่อยๆเลยพอไม่เจอถึงตรงนี้พอไม่เจอก็เลยวนกลับ อ่าวนกลับ แล้วไงอีก วนกลับปุ๊บ

เป็นถนนโล่งแบบนี้เลยค่ะ

คิดว่าคนร้ายน่าจะจอดซุ่มรอก่อน
รอจังหวะแล้วก็ลั่นไกลใส่เลยนะคะ

พยายามติดตามตัวเพื่อนที่ชื่อปอ

ตามเพื่อนมาช่วยหน่อยอะนี่ตอนนี้ยังตามตัวปอ

แม่ของน้องอาวุธเนี่ยนะแม่บอกว่า

ที่วัดศรีทรงธรรมอำเภอเดิมบางนางบวช

ว่าลูกแม่เป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ตำรวจช่วยจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
และแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ผู้ชายนิสัยดีค่ะแต่ว่าติดเพื่อน ไปชอบไปกับเพื่อน มีเรื่องที่ไหนก็ไปกับเขา จะมีรุนแรง แต่ตัวไม่เคยมีเรื่อง
ตัวเองไม่มีค่ะไม่มีจริงไม่ถ้าได้มีต้องต้องได้ยินข่าวบ้าง
ส่วนใหญ่จะเพื่อน ล่าสุดชุดสืบสวนสภ.อินบุรีกำลังไล่ล่าคนร้ายแก๊งนี้นะคะ
แกะรอยจากหลักฐานกล้องวงจรปิดแล้วก็สอบพยานแวดล้อมเห็นว่าตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วด้วยนะคะ